จากกรณีที่มีชายคนหนึ่งลงไปนอนขวางถนนมิตรภาพที่จังหวัดขอนแก่น
หวังจะให้รถเหยียบจนเสียชีวิตแต่ว่าโชคดีที่รถที่ผ่านไปมาสามารถหักหลบได้ทัน
ล่าสุดตำรวจติดตามตัวมาดำเนินคดีได้แล้วนะครับพบว่าทำไปเพราะว่าเมาสุรา

คลิปเหตุการณ์นี้ทำคนขับตกใจสุดขีด
เหยียบเบรกกระทันหันหลังพบว่ามีชายนอนขวางถนน
เมื่อเบรกทันชายคนนี้ก็ลุกขึ้นยืน
แล้วเดินผ่านหน้ารถไปยืนริมถนน
เหตุเกิดตรงสะพานกุฎกว้างขาเข้าขอนแก่น
นายภูมิพัฒน์พัฒนาสกุลเจริญเจ้าของคลิปและผู้ประสบเหตุเล่าว่า
เมื่อคืนเขาเดินทางมากับภรรยาซึ่งเป็นคนขับรถ
มาตามถนนมิตรภาพขาเข้าเมืองขอนแก่น
สังเกตรถคันข้างหน้าหักออกซ้าย

เพราะน่าจะมีสิ่งของกีดขวางทาง
เนื่องจากแถวนั้นเป็นเขตก่อสร้างสะพาน
แต่พอเข้าใกล้จึงพบชายนอนขวางกลางถนน
ต้องรีบเบรกชายคนนี้ยังต่อว่า

บอกว่ารู้จักกับคนที่ปรากฏในคลิปเป็นอย่างดี
เขาชื่อเขียวและอาศัยอยู่ข้างบ้าน
เป็นคนไม่ทำงานดื่มสุราทุกวัน

อกจากนี้ยังเคยก่อเรื่องขณะมึนเมา
ไปฟันแขนชาวบ้านจนมีเรื่องมีราวมาแล้ว
เมื่อปีก่อนจนมานอนให้รถเหยียบ

ตอนนั้นเขาเถียงกับพ่อครับ
แล้วพ่อเขาก็เลยไล่ให้ไปตายครับ
เขาก็เลยมานอนอยู่ถนนเนี่ยแหละครับพ่อ

ครับ แล้วก็เลยมานอนกลางถนนเนี่ย ครับด่ากันครับ

ครับ ได้ยินไหมว่าเขาด่ากันเมื่อวาน

เออเขาด่าเราว่ายังไง
แบบไล่กัน แบบตบตีกันนะครับ
ตำรวจสพย่อยเมืองเก่าจังหวัดขอนแก่น
คุมตัวนายปรีดามงคลช่วงหรือเขียวอายุ สี่สิบ ปี
ขณะนอนอยู่ภายในบ้านพักสภาพมีกลิ่นสุราคลุ้ง
และยังนุ่งกางเกงขาสั้นตัวเดียวกัน
ที่นอนขวางถนนในคลิปไปสอบปากคำ
โดยมีพ่อคือนายบุญธรรมมงคลช่วงอายุ เจ็ดสิบ ปี

ดื่มสุรากับเพื่อนเมื่อเข้าบ้านก็ถูกพ่อต่อว่า

ประชดพ่อด้วยการเดินไปนอนกลางถนนมิตรภาพ

กระทั่งมีชายคนหนึ่งลงจากรถกระบะมาตบหน้าหนึ่งครั้ง
ทำให้ได้สติเดินกลับบ้านนอนพัก
กระทั่งถูกตำรวจตามจับกลุ่ม
พร้อมกันนี้ได้ฝากขอโทษผู้ใช้รถด้วย

รองผู้กำกับการสอบสวนระบุว่า
พ่อและนายเขียวต่างบอกว่า

ก่อนที่ในเขียวจะเดินทางไปนอนกลางถนน

ได้แจ้งข้อหาเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน